มาว่ากันด้วยเรื่องของวัคซีนกันต่อ

บอกว่าเธอเป็นกัปตันสายการบิน
แล้วก็ไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดมาแล้ว

มาเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังกันแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะนี่คือจัวหัวเอาไว้นะ
หรือว่าเราจะแพ้แล้วเธอบอกด้วย

เพื่อนบอกว่าถ้าเกิดโพสต์ไปนี่วุ่นวายแน่เลย

จะได้ช่วยเหลือคนอื่นแล้วเธอดอกจันทร์เอาไว้ด้วยว่า
เล่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นตามที่แพทย์สันนิษฐาน

เข็มที่หนึ่งไม่มีอาการใดไม่ปวดแขนไม่อ่อน

เพื่อนคนอื่นที่ฉีดมามีอาการเล็กน้อย
แต่เราชิวสุดเลยชูสองนิ้วชิวสุดเลย
วันที่ สามสิบ เมษายนก็ผ่านมาตั้งแบบ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะคุณนะ
ก็ปกติครับแล้วถึงเวลานัดหมายไปฉีดเข็มที่สอง
ก็ไม่กินชาไม่กินกาแฟไม่กินเครื่องดื่ม

แล้วก็มาฉีดวัคซีนก็ไม่มีอาการเช่นเดิม
เธอก็เลยคิดว่ารอดแล้วในวันที่ฉีดนะ
ดูอาการ สามสิบ นาทีตอนที่หลังฉีดไม่มีอาการอะไรเลย
แต่พอวันที่หนึ่งพฤษภาคม
ก็มันมีอาการนิดหนึ่งคือปวดหน่วงแขนข้างที่ฉีด

พอเข็มนี้มามีอาการปวดหน่วงนะครับ
วันที่สองพฤษภาคมแขนหายปวด
ออกกำลังกายฮะโยคะเวทพอได้อยู่
ช่วงบ่ายนะครับบ่ายสามเริ่มคันตรงจุดที่ฉีด
นี่คุณดูสิมีตุ่มเล็กขึ้นนิดนึง

เพราะช่วงนั้นฝนตกอาจจะมียุงเยอะ
ตอนทุ่มหนึ่งของวันที่สองพฤษภาคมอาบน้ำ
มาดูนะมาดูแขนตัวเองไม่ใช่ยุงแล้วล่ะ
คิดว่าเป็นลมพิษหรือเปล่ากินยาแก้แพ้ครับ
ระหว่างรอยาออกฤทธิ์จริงยาแก้แพ้มันออกฤทธิแป๊บเดียว
หมายถึงออกฤทธิ์เร็วนะครับมันก็จะหายเลย
แต่ทีนี้ฮะระหว่างรอยาออกฤทธิ

เธอก็สงสัยว่ายามันออกฤทธิช้าจังยาแก้แพ้
เพราะว่าอาการมันไม่ดีขึ้นเลย
ผิวหนังเริ่มบวมแดงแล้วก็มันกระจายเป็นบริเวณกว้างเลยนะ
ตุ่มนี้ขึ้นทั้งแขนลามมาที่หน้าไปถึงก้น

ที่สำคัญก็คือเริ่มแน่นหน้าอกหายใจได้ไม่เต็มที่แล้ว
ก็เลยให้น้องสาวขับรถพาไปส่งโรงพยาบาลใกล้บ้าน

หมอฉีดยาแก้แพ้ฉีดสเตรอยด์ให้
อาการคันลดลงหน่อยหายใจดีขึ้นหน่อย

หมอบอกไม่แน่ใจนะว่าเกิดจากการแพ้วัคซีนหรือเปล่า

พอเพศรัชกรบอกว่าน่าจะเกิดจากการแพ้วัคซีน
ทีนี้ก็ให้ส่งรายละเอียดนะครับลงในไลน์หมอพร้อม

เพราะเขาจะเป็นแอปที่ติดตามอาการของผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีน

เออนะฮะแต่ส่งข้อมูลไปพยายามกดปุ่มในไลน์นะ

เธอบอกว่าตอนท้ายที่เธอโพสต์นะ
ถ้าให้ฉีดกับไม่ฉีดก็คงจะเลือกที่จะฉีดอยู่
เพราะไม่รู้ว่าถ้าตัวเองติดโควิด
จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีอาการ
หรือจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีอาการน้อย

แต่เธอก็อยากเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีอาการนะครับ
นี่ฮะก็เป็นเรื่องราวที่เธอโพสต์ออกมานะครับ
เธอก็บอกว่าใครจะไปฉีดนะฮะ
ต้องรีบไปหาหมอฉีดยาแก้แพ้นะและกินยาต่อเนื่อง

บอกว่าไม่มีผลต่อประสิทธิภาพของวัคซีน
ไม่ต้องกลัวเขาบอกว่าส่วนใหญ่ถ้าเข็มที่สอง

ก็โพสต์คลิปวิดีโอของคุณหมอประสิทธิ์
วัฒนภาคณะบดีแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล

คุณหมอพูดว่ายังไงบ้างคะ

การฉีดวัคซีนไม่ใช่เพื่อตัวท่านเองอย่างเดียว
เพื่อคนที่ท่านรักเพราะท่านจะได้ไม่แพร่เชื้อให้คนเหล่านั้น
ถ้าเราฉีดกันได้เยอะพอและทันเวลา

ถ้าคนในประเทศไทยมีภูมิคุ้มกันเยอะขึ้นระดับหนึ่ง
ขอความกรุณามั่นใจ
สิ่งเดียวที่มีอยู่ในสมองเราอย่างเดียว
ทำยังไงให้คนไทยปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า
ขอให้เชื่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผมขอกันจริงๆผมขอร้องกันจริงๆเลยล่ะ
ถ้าเราร่วมกันจริงๆผมเชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤต
อันนี้ไปได้ด้วยดี อย่ารอจนวิกฤตรุนแรงจนแก้ไขไม่ได้

คือในท่วงทำนองของคุณหมอที่ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ออกมาโพสต์
บ่อยครั้งคุณหมอบอกว่าฉีดเถอะมันเป็นเครื่องป้องกันตัว
แม้ว่าตัวนี้จะเห็นตัวเลขของผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นผู้เสียชีวิตเยอะขึ้น
แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องมือในการป้องกันตัวเนี่ย
มันจะไม่สามารถรักษาโควิดได้เลย
ใช่คือคุณหมอบอกว่าฉีดล้านคนเนี่ยโอกาสที่มีโรคแทรกซ้อน
แล้วก็เป็นอาการชั่วคราวคือแค่สี่คนเท่านั้นเองนะคะ
คุณหมอประสิทธิ์คนหนึ่งแหละกับคุณหมอยงอีกท่านหนึ่ง
ที่ผมมักจะตามข้อมูลของทั้งสองท่าน